เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาในหลายจุดหลายที่
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ
โดยเฉพาะที่จังหวัดตากค่ะเป็นการลอยกระทงสายไหลประทีปนับพันดวงที่จุดนี้นะคะ
มีความสวยงามอย่างมากแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ส่วนที่สนามบินจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้สรุปยอดจำนวนโคมลอยที่เข้ามาอยู่ในสนามบินช่วงวันลอยกระทงนะคะ
มีเพียง สี่สิบห้า ลูกเท่านั้นค่ะ หลังจากที่มีมาตรการควบคุมเวลาในการปล่อยโคมลอยออกมาค่ะ
ท่าอากาศยานเชียงใหม่สรุปยอดสะสมเก็บโคมลอยและโคมควันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลยี่เป็ง พบโคมลอยขนาดเล็ก หก ลูก โคมลอยขนาดกลาง สิบสาม ลูก โคมลอยขนาดใหญ่ หนึ่ง ลูก รวม ยี่สิบ ลูก
รวม สาม วันนะคะ เจ้าหน้าที่เก็บโคมลอยและโคมควันในสนามบินเชียงใหม่ได้ทั้งหมดค่ะ สี่สิบห้า ลูกนะคะ ซึ่งก็ลดลงจากปีที่แล้วนะคะ ที่จัดเก็บได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลูกค่ะ
เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ยังคงเฝ้าระวังเก็บโคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกิดฝนตกหนักในงานประเพณียี่เป็ง
ขบวนแห่กระทงใหญ่จนไม่สามารถปล่อยโคมลอยได้มากนัก
ทำให้มีโคมลอยตกในเขตสนามบินเพียง ยี่สิบ ลูกเท่านั้น
นั้นค่ะ ปีนี้ถือว่ามีโคมลอยตกในสนามบินน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการของทางจังหวัดเชียงใหม่ที่กำหนดให้ปล่อยโคม
ตามกำหนดเวลาเพื่อความปลอดภัยด้านการบินค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพะเยา
ลอยกระทงสายไหลประทีบพันดวง

มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
กว่าหมื่นคนค่ะเข้าร่วมกันอย่างเนืองแน่น
ตลอดริมฝั่งแม่น้ำปิงความยาวสองกิโลเมตรนะคะ
ส่วนผลการแข่งขันลอยกระทงสายไหลประทีพันดวง
ปรากฏว่าผู้ชนะนะคะได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้

ทีมชุมชนเขาแก้วร่วมกับวิทยาลัยนอเทิร์น
โรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีตาก
ทำให้สามารถรักษาแชมป์ได้เป็นปีที่สองแล้วค่ะ